ดีใจที่ได้แบบเริ่มกลับมาอีเวนต์เรื่อย
แล้วครับผมเพราะว่าก่อนหน้าแล้วก็หายไปประเทศนู้นประเทศนี้ไง
กลับมาก็โอเคเหมือนกันครับ เรียกว่าแฟนชาวไทยก็จะได้เจอหน้ากันบ่อยหน่อย ใช่เนี่ย
มากันเต็มเลยน่ารักมากๆน่ารักมากๆครับ

ก็พยายามพยายามกระจายงานนะครับไม่ให้แบบต่อวันเยอะเกินไปอะไร

หนึ่งปัจจุบันเหรอครับ

ทานข้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ตั้งใจ manage ให้มันมีแบบเวลาพักผ่อนสำหรับเราบ้าง ใช่
ใช่ครับผมมันจะได้แบบมาเต็มที่กับทุกงานเลย
มีเวลาได้นั่งคิดได้ดูว่าแต่ละงานเราต้องทำอะไรบ้าง
เลยอะแบบเขาไม่ได้คิดอะไรเลย นอนปุ๊บตื่นมาทำงานนอนปุ๊บทำงานทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แฮปปี้มากขึ้นเยอะเลยครับผมช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างจะ

แบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลยแต่ตอน

นะครับ มีความถามเมื่อวานที่เราให้สัมภาษณ์ไปโอ้โหกระแสกระหึ่มโซเชียลเลยนะ ใช่ จะเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย

ตามขุดว่าเจออะไรเจออะไรบ้างหรือเปล่า
ตะกุกตะกักแล้วเนี่ย มีหลาย

ผมว่าก็ที่สัมภาษณ์ไปก็

แล้วก็ต่อไปคิดยังไงบ้างก็อาจจะต้องรอดูไปเรื่อยครับผม

การแบบการออกมาพูดว่าเป็นแฟนกับใครอะไรพวกนี้

เราก็ให้เกียรติเขาว่าถ้าเขายังไม่พร้อมก็ต้องรอ
แต่ก็มีคนไปตามสืบโคนันกันใหญ่เลยนะ

ว่าคนไหนอะไรยังไง
ก็เป็นงานบริหารสมองไงก็ดีเหมือนกัน
เราพูดไปมันได้แบบปลดล็อกความรู้สึกไหมแบบเออเราได้พูดเรื่อง

ก็รู้สึกว่าได้ตอบคำถามของใครหลายคนในส่วนหนึ่งแล้วกันครับผม
แล้วก็เรื่องที่ต้องแบบต้องออกมาระบุอะไรเลยก็อย่างที่บอกไปก็ต้องรอเวลาก่อนครับ
คุณแม่น่ารักคุณแม่น่ารักเขาก็แบบเขาก็บอกว่าลูกรักใครเขาก็รักด้วย
ด้วยอะไรเงี้ย อย่างตัวอีกฝ่ายเองอะค่ะจริงๆหลังจากที่เราให้สัมภาษณ์ไปแล้วเราได้ไปคุยกับเขาไหมคะว่าแบบว่า คุยคุยกับใครครับ
ก็เล่าให้ฟังแล้วว่าสัมภาษณ์แบบนี้ไปนะโอเคไหมอะไรเงี้ย
โอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็เคยคุยกันว่าไม่แน่ปีหน้าก็อาจคงออกมาบอกแล้ว

นี่แค่ฟังตรงนี้อยู่นะ

ก็ไม่แน่ใจครับคือตอนแรกเคยคุยว่าถ้าแต่งงานเมื่อไหร่เราค่อยออกมาบอกอะไรเงี้ย
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มอง step แต่งงาน ก็

ไม่ไม่มิวมิวเราคบกันมานานแค่ไหนเราถึงมอง step แต่งงาน เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่านานเท่าไหร่เดี๋ยวถึงเวลาค่อยเล่า เขายังไม่

ไม่ได้ปรึกษาเลยอะ คุณแม่
คุณแม่ผมรู้สึกว่าคุณแม่เขาก็ให้การตัดสินใจเราเต็มที่ครับผมก็
ยังไม่ได้ปรึกษาเลยแต่ก็คิดว่าเขาก็คงรู้อยู่แล้วแหละ
อะไรไหมเนี่ย คนนี้คนที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจ ยังไงบ้างถึงได้มองถึงอนาคตร่วมกันแล้ว มั่นใจอะไรบ้างเหรอครับ ก็ก็รู้สึก

ก็รู้สึกว่าไม่ว่าเราจะไปทำอะไร

แต่คนก็ยังยังถามย้ำว่าเอ๊ะคนในวงการหรือนอกวงการอะไรเมื่อวานเหมือนเราหัวเราะคลุมเครือเกลื่อน เมื่อวานเราบอกว่านอก บางคน ก็คิดว่า คนต่างประเทศคนเมืองนอกหรือเปล่า เออ คนเดาไปไกลแล้วเธอก็หัวเราะกลมเกลื่อนเออ คนที่อยู่ เมืองนอกหรือเปล่าอะไรอย่าง งี้อีกไปไปเป็นเรื่องเป็นราวอื่น ใช่ ถ้าผมพูดเย
กันสิไม่ได้ เดี๋ยวค่อยบอกทีเดียว แล้วในหรือนอกวงการอะ ก็ถ้าเขา

ก็ไม่รู้ อะไรนะ เคยทำในวงการไหม

แล้วครับผมแบบอยากลงก็ลงไม่อยากลงก็ไม่ต้อง

มิวอย่างที่มิวบอกว่าปีหน้าคือถ้าเปิดตัวคือจะแต่งงานเลยเหรอหรือว่า

ก็เคยเคยคุยว่าเราจะเปิดก่อนไหมหรือเราแต่งงานกันดีอะไร
คือตอนแรกก็คือคุยว่าเราแต่งงานทีเดียวเลยดีกว่าครับผม
แล้วอย่าง step งานแต่งงานเราวางแผนยังไงบ้าง ยังไม่ได้วางเลยตอน
เอาจริงเอาจริงคุยอะคุยมากสุดคือหมอดูถามว่าแต่งงานตอนไหน

ใช่ก็เชื่อหมอดูเป็นคนเชื่อโหรศาสตร์

อาจจะไม่รู้เหมือนกันต้องรอตกลงกันก่อน
ผมมันไม่ค่อยซีเรียสหรอกแต่เขาซีเรียสไง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ถามเยอะ